ช่วงนี้เชื่อว่าท่านต้องการข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้

ท่านที่ รออยู่ว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง

เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังมติคอรมออย่างเป็นทางการนะฮะ
น่าจะมีการพิจารณาแล้วก็ออกมาตรการช่วยเหลือออกมา
ใช่ค่ะตอนนี้ผลกระทบเป็นวงกว้างจริงนะคะ
มีผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาบอกว่า
เลื่อนการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดวันที่หนึ่งเมษายนออกไปได้ไหม

ไปออกอีกทีนู่นเดือนต่อไปเลย

คนซื้อเองก็บางทีก็ไม่ได้มี
กระจิตกระจายจะซื้อในช่วงเวลานี้นะครับ

เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปนะฮะ
เอาเรื่องตัวเลขก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ระหว่างนี้เนี่ยที่ท่านอยู่กับเราท่าน
บอกข้อมูลข่าวสารพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาด้วยก็ได้

จะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรกันอยู่นะครับ

เนื่องมาจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
จากการแถลงวันนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายนะฮะ

เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเรามีให้อีกนะครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมมากกว่าเจ็ดร้อยคนแล้วนะครับในไทยนะครับ
แล้ววันนี้สาธารณสุขนะฮะบอกว่าไทยเนี่ยตอนนี้เปรียบเหมือนอยู่บนทางสองแพร่งนะ
เป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับดูตัวเลขก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการแถลงประจำวันนี้นะครับยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อย

กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิมยี่สิบราย
มาจากสนามมวยเนี่ยสี่นะฮะ
ไปสัมผัสผู้ป่วยจากการสังสรรค์ ทำงานกับชาวต่างชาติสิบหก
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่นะครับแบ่งเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอันนี้มีอยู่สิบนะครับ
ส่วนที่เหลือเป็นผู้ที่ได้รับผลแล็บยืนยันรับเชื้อ แต่ต้องรอการสอบสวนโรคก่อน
อันนี้เก้าสิบสองนะฮะยังไม่มีรายงานการพบผู้ป่วยในกลุ่มสถานบันเทิงในกทมเพิ่มนะฮะสำหรับวันนี้
ตรงนี้ก็เบาใจไปหน่อยแต่สนามมวยนี่ยังต้องไล่กันอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ยอดสะสมผู้ป่วยในไทยนะครับตอนนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะครับ
แต่ก็มีผู้ที่หายนะฮะแล้วก็หมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
ห้าสิบสองราย นี่นะครับ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหกร้อยหกสิบแปดนะครับ
ก็แยกอยู่หลายโรงพยาบาล ในจำนวนนี้มีผู้ที่อาการหนัก
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจทั้งหมดเจ็ดรายนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตในไทยนะครับ
หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะอันนี้คือในไทยนะครับ
เดี๋ยวของต่างประเทศภาพรวมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
เอาดูของไทยก่อนนายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์รองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าตามสถิติถ้าประเทศไหนมีจำนวนผู้ป่วยมากกว่าหนึ่งร้อยราย
กราฟผู้ป่วยจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับกลุ่มประเทศในยุโรป
แล้วก็อิหร่านด้วยนะครับ ซึ่งการพุ่งขึ้นอย่างนี้จะทำให้ระบบสาธารณสุข
ไม่สามารถรองรับได้ทันแล้วก็ตามมาด้วยการเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
ขณะเดียวกันที่ญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์ตัวเลขพุ่งขึ้นก็จริง
แต่สุดท้ายแล้วพอกราฟพุ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันเบนออกอย่างรวดเร็ว
ไม่ได้เบนไปทางเสียชีวิตแล้วก็ติดเชื้อต่อไปเรื่อย
แต่ว่าเบนออกไปก็คือเขาหายเขาดีเขารักษาได้เขาจำกัดได้นะฮะ
ในวงแคบนะครับซึ่งนั่นเป็นเพราะมาตรการการเก็บกักตัวของคนในประเทศนั้น
นี่ไงก็เลยคือคำถาม ว่าเราจะเลือกเป็นแบบประเทศในกลุ่มยุโรป ใช่
ครับ หรือเราจะเลือกเป็นแบบประเทศในโซนเอเชีย เพราะตอนเนี้ย
กราฟเราพุ่งขึ้นแล้วล่ะ อ่านะฮะทางกระทรวงสาธารณสุขบอกเลยว่า ใช่ค่ะ
ท่าน เลือกเอาฮะ สองแพร่งฮะตอนนี้ถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือ
ถูกต้องค่ะ นะ ยังไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็ออกไปแพร่กระจายเชื้อ
ไปรับเชื้อมาแล้วก็ไม่แจ้งไม่บอกไม่กักตัวไม่รักษา
ไปแพร่ต่อไปเรื่อยท่านเป็นแบบในยุโรปแน่นะฮะ
แต่ถ้าท่านช่วยกันนะฮะอย่างน้อยน้อยก็อยู่บ้านให้มากที่สุดอืม
ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปทำธุระไปทำงานท่านก็อยู่บ้าน
ก็จะระงับการแพร่เชื้อได้นะครับ แม้ว่าไทยเราจะมีการเตรียมรองรับผู้ป่วย
อาการไม่หนักเนี่ยนะที่คุณหมอสุภกิจบอกเนี่ย
เราเตรียมเตียงรองรับผู้ป่วยอาการไม่หนักไว้ถึงหนึ่งหมื่นเตียง
เพราะท่านต้องอย่าลืมว่าที่สำคัญมากกว่าเตียงก็คือ
แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาสามารถรองรับผู้ป่วยจำนวนได้
มากขนาดนั้นหรือไม่ ค่ะ วันนี้ key message เดียวหรือข้อความสำคัญเดียวที่ผมอยากฝากคือช่วยทุกช่องนะครับช่วยบอกเถอะครับนะครับ ประชาชนตัดสินใจคือบางประเทศเขาไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วฮะเพราะเขาไปแล้วฮะแต่เราเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยเรายังอยู่ที่ทางสองแพร่งนะจะไปซ้ายไปขวาขึ้นกับพี่น้อง
ขึ้นอยู่กับท่านล้วนเลยนะครับท่านก็ คิดแล้วก็ไตรรองเอาในช่วงเวลานี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ตอนนี้มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อรายใหม่ในต่างจังหวัดจะมากขึ้นนะฮะ
จากการย้ายถิ่นฐานของประชาชนที่ออกจากกรุงเทพกลับภูมิลำเนา
เพราะฉะนั้นถ้าท่านกลับไปแล้วกลับถึงบ้านแล้ว
ท่านต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในจังหวัดหรือว่าในพื้นที่ของท่าน
แล้วถ้าเข้าสู่กลุ่มเสี่ยงมีไข้ท่านก็ต้องมีวินัยกักตัวเองอยู่ที่บ้านอย่างเคร่งครัดด้วย

ตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อแล้วก็เป็นโรคโควิดสิบเก้าในต่างจังหวัด
เป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญจริงแล้วก็ต้องเฝ้าระวังจริง
คือการเดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพหานครมีหลายกรณี
โดยเฉพาะหลังมีมาตรการล็อกดาวน์ปิดสถานประกอบการบางแห่งที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
คนไปรวมตัวกันเยอะเยอะเสี่ยงจะแพร่กระจายของโรคเนี่ยคนตกงานเยอะครับ
คนไม่มีงานทำคืออย่างน้อยก็คือช่วงเวลาล็อกดาวน์คือ๒๒วัน
คนเหล่านี้เขามีรายได้เป็นรายวันไม่มีรายได้ยี่สิบสองวัน
แต่รายจ่าย๒๒วันเขายังมีเหมือนเดิมเขาก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับภูมิลำเนา
ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศของตัวเองการเดินทางออกแบบนี้
มันเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคล่าสุดนะคะทางกรุงเทพมหานคร
ได้มีการออกประกาศออกมาฉบับล่าสุด
ผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครบอกว่าประกาศฉบับนี้
ไม่ได้มีมาตรการในลักษณะที่ว่ามีบทลงโทษ
แต่เป็นมาตรการขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหานคร
ไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพเองหรือคนต่างจังหวัด

ขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งเดินทางออกจากกรุงเทพเลยนะตอนนี้
กักตัวก่อนเก็บตัวก่อนถ้าไม่จำเป็นจริงอย่าเดินทางออกไปไหนนะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพหานคร

ก็บอกเลยว่าคือเรารู้กันดีอยู่แล้วแหละว่า
กรุงเทพเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจคมนาคมการท่องเที่ยว
หนาแน่นของประชาชนเยอะ
แล้วก็เป็นพื้นที่เสี่ยงการระบาดของโควิดสิบเก้ามากที่สุด
ดังนั้นขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเจ็ดข้อนะคะ
ไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพค่ะ
เพราะอาจได้รับเชื้อหรือเป็นภาหะนำเชื้อไปให้ผู้อื่น

ขอให้อยู่บ้านหมั่นทำความสะอาดที่พัก
พื้นผิวสัมผัสดูแลสุขภาพตัวเองและคนในบ้าน
สถานที่ทำงานทั้งภาครัฐรัฐวิสาหกิจและเอกชน
จัดมาตรการป้องกันด้วยการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสและห้องน้ำ
จัดที่นั่งให้มีระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรโดยทันทีอย่างเคร่งครัด
รวมทั้งดูแลสุขภาพของพนักงานด้วยนะคะ
เช่นเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยจัดจุดบริการเจลล้างมือ
เหลื่อมเวลาการทำงานอันนี้ขอความร่วมมือ
ขอให้ผู้ที่เดินทางไปสนามมวย สถานบันเทิงหรือสถานที่ที่มีรายงานการระบาดของโรค ครับ
ผู้ใกล้ชิดสัมผัสผู้ป่วย เชื่อว่าทุกท่านดูข่าวอยู่แล้ว
รู้ว่าที่ไหนเสี่ยงคนที่เขาติดโรคโควิดสิบเก้าไปไหนกันมาบ้าง
ถ้าเรารู้ว่าเราเสี่ยงเหมือนกันสังเกตอาการตัวเองก่อน
กักตัวเองอยู่ในบ้านก่อนถ้าเริ่มมีอาการไข้ไอเจ็บคอหายใจหอบเหนื่อยหายใจลำบาก

เลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีคนแออัดควรรักษาระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ขอให้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เอกชน งดจัดกิจกรรมรวมคนจำนวนมาก
ซึ่งมีความเสี่ยงสูงต่อการแพร่ระบาดเช่นจัดประชุมสัมมนางานแสดงสินค้าอีเวนต์คอนเสิร์ตกองถ่ายทำละคร
การไปเข้าชมรายการในห้องบันทึกเทปโทรทัศน์
ขนส่งมวลชนทุกประเภทก็ต้องลดความแออัดของผู้โดยสารด้วย
เช่นเพิ่มช่องทางการขายตั๋วเว้นระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร
เพิ่มจำนวนเที่ยวให้มีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมกัน
จัดจุดบริการเจลแอลกอฮอลล้างมือวัดอุณหภูมิจัดการขยะผู้โดยสารเอง
ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย
มาตรการต่างเหล่านี้เป็นมาตรการขอความร่วมมือค่ะ
แต่หลายคนบอกว่าถ้าจะไม่ให้เดินทางออกไปเขาก็ลำบากจริงเขาจำเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีบรรยากาศการเดินทางให้ดูด้วยนะคะ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดค่ะ
ในกลุ่มของรถโดยสารสาธารณะโดยเฉพาะรถตู้
ให้ดูแลรับผิดชอบตั้งจุดสแกน
ทำข้อมูลรายชื่อว่าใครเดินทางไปไหนบ้างนะคะ
แล้วก็ต้องให้คำแนะนำกำชับผู้โดยสารด้วย
ผู้โดยสารทั้งคนขับต้องใส่หน้ากากอนามัย
ต้องนั่งห่างกันลดการสัมผัสให้มากที่สุด
แต่ว่ารถตู้จะนั่งห่างกันเมตรสองเมตรคันหนึ่งจะนั่งได้กี่คนคุณภาคภูมิ
ก็ต้องยอมที่จะรับผู้โดยสารน้อยลง
ถูกต้องต้องยอมจริงต้องทำนะ
จากปกติก็สิบสองใช่ไหมสิบสองถึงสิบสี่ที่นั่งทั้งคันเนี่ยก็ต้องเหลือแค่หก
ใช่ต้องลดลงแบบครึ่งต่อครึ่งให้ได้เลยนะคะ
คือขนาดรถตู้จำกัดอยู่แล้วเรารู้กันดีนะคะ
เว้นระยะห่างเมตรหนึ่งเนี่ยมันอาจจะยาก
แต่ก็ต้องพยายามทำให้ได้ให้แบบให้ดีที่สุด

ผมว่าคงก็อยู่ในระยะที่มันจะไม่ติดกันหรอก
ก็เหมือนกันคือวันนี้ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้อง
ถ้าเราใส่แมสนะครับแล้วก็ พยายามที่จะไม่สัมผัสกันเนี่ย
ล้างมือเนี่ยมันก็โอกาสติดก็น้อยมาก สิ่งสำคัญคือติดแล้วไปหาหมอเนี่ย
รักษาหายนะครับ อืมนะคะก็ย้ำอยู่ตลอดนะคะว่า
รักษาหายรักษาหายก็จริงแต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันก่อนอะ
ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมคะทางผู้ว่าการการประปานครหลวง
หรือกปนนายปริญญายมสมิทบอกว่าทางกปนห่วงใยสถานการณ์นี้นะคะ
มีมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนค่ะ
จะลดค่าน้ำปลาปลาให้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดให้สำหรับผู้ใช้น้ำทุกประเภท
ระยะเวลาการลดเนี่ยค่ะสามเดือนนะคะครับ
สำหรับใบแจ้งค่าน้ำประปาของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ลดให้ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับค่าน้ำประปา
ขยายเวลาการชำระค่าน้ำปลาปลาค่ะสำหรับผู้ใช้น้ำที่จดทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรม
กิจการให้เช่าพักอาศัย ครับ ไม่คิดดอกเบี้ยนะคะ
ชำระได้ด้วยค่ะผ่อนชำระได้ไม่เกินหกเดือน
อันนี้คือใบแจ้งค่าน้ำปลาปลาของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ถ้าใครไม่มีกำลังในการจ่ายค่าน้ำปลาปลาตามรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ให้ไปติดต่อที่สำนักงานประปาสาขาในพื้นที่ที่ใช้น้ำ
คุณอาจจะขอผ่อนได้หกเดือนไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะคะ
คืนเงินประกันการใช้น้ำให้กับผู้ใช้น้ำประเภทที่หนึ่งที่พักอาศัยค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไป
ขอรับเงินคืนตามวิธีการที่กรปนกำหนด ผู้วางเงินประกันการใช้น้ำ
ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์และการดำเนินการได้แจ้งความประสงค์ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ
คุณผู้ชมไปดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมค่ะ
ติดต่อขอรับเงินคืนที่สำนักงานประปาสาขาของกปนทั้งสิบแปดสาขานะคะ
อันนี้กรปนนะฮะนครหลวงนะครับอ่าแต่ว่าหลายพื้นที่เขาก็
หน่วยงานก็เริ่มมีมาตรการมาช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนกันบ้างแล้วล่ะ
ใช่อันนี้สำคัญค่ะ แต่ในภาพรวมเนี่ยท่านรอฟังคอรมอวันพรุ่งนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับฝากข่าวไปถึงท่านที่อยู่ที่จังหวัดสงขลาหน่อยนะครับ
มีประกาศออกมานะฮะสำหรับจังหวัดสงขลาโดยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลา
ราชการจังหวัดสงขลาในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
เรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หลักการทั้งหมดเอาง่ายง่าย เหมือนกรุงเทพและปริมณฑล ค่ะ อืม
ร้านขายอาหารร้านขายที่เป็นลักษณะสะดวกซื้อห้างต่างที่เป็นโซนอาหาร
ไปซื้อของได้ ร้านอาหารเปิดได้แต่ซื้อกลับบ้าน นะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับอ่าตลาดตลาดนัด
เปิดได้เฉพาะร้านขายอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จ
อ่าพวกร้านเสริมสวยแต่งผมตัดผมตัดเล็บอันนี้ต้องปิดนะฮะ
แต่ว่าที่สงขลาเนี่ยเขามีให้เปิดได้ถ้าร้านนั้นจัดให้มีที่นั่งคอย
ให้แยกเป็นสัดส่วนระยะห่างกันไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรและรับลูกค้าได้
ครั้งละไม่เกินสองคนเท่านั้น นอกนั้นปิดหมดนะครับ อืม
เหมือนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝากท่านที่อยู่ที่สงขลา
จะได้รับทราบกันนะฮะท่านผู้ว่าให้เหตุผลว่าเนื่องจากเป็นจังหวัดที่มี
ความสำคัญด้านเศรษฐกิจการคมนาคมการท่องเที่ยว
และความหนาแน่นของประชากรสูงก็เลยต้องป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ